คุณบุ๊คเคยได้ยินลูก้าไหม ลู

ลูก้านะครับเป็นสตต.

มีตำแหน่งด้วยแล้วก็ทำคุณงามความดีจนได้ตำแหน่งสุนัขตำรวจตี
เพราะเขาเป็นสุนัขตรวจยาเสพติดเจ้าบีเกิลตัวน้อยนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมนั่นนะครับอยู่บนสายพานลำเลียงอยู่นั่นนะฮะ
สุนัขบีเกิลที่กำลังวิ่งวิ่งดมอยู่บนสายพานอย่างไม่สนใจใครนะครับ
ตัวนี้ไม่ธรรมดาเพราะเป็นสุนัขตำรวจที่มีชื่อว่าลูก้า
ผ่านการฝึกอบรมจากศูนย์ฝึกสุนัขตำรวจนะครับหรือเคนาย
เคยทำผลงานดีเด่นจนได้รับการติดยศสตต.
หรือสุนัขตำรวจตีนะครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาแล้วนะครับ
ลูก้าเพศผู้อายุขวบครึ่งอยู่ในสังกัดตำรวจท่องเที่ยว
ทำหน้าที่หลักก็คือดมกระเป๋าของผู้โดยสารเพื่อตรวจยาเสพติดครับผม
ที่ตรวจสารเสพติดอาจซุกซ่อนไว้
และด้วยความน่ารักของลูก้าทำให้สำนักข่าวทั้งในและต่างประเทศนะครับ
มาถ่ายทำสารคดีไปเผยแพร่แล้วหลายครั้งครับ
เคร่งคัดแหมวันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพี่เขาเป็นสุนัขตำรวจตี
ดูหมาเพลินลืมหยิบกระเป๋าเลยฮ่านะครับ
เป็น ชาวเน็ตนะครับที่โพสต์คลิปแล้วก็แชร์ต่อกันมา
ทักทายกระเป๋าแต่ละกระเป๋านะครับ
ดมไปดมมานะครับเผื่อไม่กิน
สุนัขสุดยอดตำแหน่งสตต.

ครับเขามีภารกิจของเขามีหน้าที่ของเขานะ